คดีนี้ผัวกับเมียอยากให้ดูเหลือเกินนะครับ
เป็นคดีที่สามีเนี่ยแทงภรรยาเสียชีวิตสาเหตุมาจากทะเลาะกัน
คือสามีเนี่ยจะติดเตาถ่าน
ทำกับข้าวเพราะว่าแก๊สหมด
แต่ปรากฏว่าไอ้ควันที่ติดเตาถ่านเนี่ยนะ
มันไปเข้าบ้านเข้าห้องคนอื่นเขา
เมียก็เลยมาแล้วบอกว่า
ไปกราบเท้าขอโทษเขาซะ

ตำรวจเนี่ยคุมตัวสามีไปทำแผน

จงไปสู่สุคตินะอุ้มนะ เธอบอกกับ
พี่ไว้ว่า ไม่ใครก็ใครต้องไปคนหนึ่ง คน
พอละเลือดออกไปเยอะแล้ว มาหนูมา พอแล้วพอแล้วไป

เหตุผลมันมันไม่น่าทำแบบนี้เลย

ผัวกับเมียครับที่ฟังไปเป็นคำพูดของนาย
ธินกรวัวสุกอายุห้าสิบปี
สามีที่แทงภรรยาเสียชีวิต

เจ้าตัวก้มลงกราบขอขมาศพ

โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่า
ซอยสะอาดพัฒนา สามสิบ จังหวัดปทุมธานีครับ

ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมที่หน้าท้องหนึ่งแผล

ส่วนนายธินกรหลังก่อเหตุก็รอมอบตัวกับตำรวจ

ข้างบ้านร้างซึ่งอยู่ใกล้กับห้องที่เกิดเหตุ

คุณผู้ชมฟังไปนะฮะ ขณะ ค่ะฟังค่ะ
ที่เขาจุดไฟก่อเตาถ่านหน้าห้องเนี่ย

ทำให้ควันไฟมันลอยเข้าห้องอื่นเขาสิ

เพราะบ้านอื่นเขาห้องอื่นเขาเขามีเด็กเล็ก
นายธินกรและด่าทอกันอย่างรุนแรง

ซึ่งเขาบอกว่าผมอ่านตามข่าวนะ

เท่านั้นแหละครับภรรยาโมโหฮะ
คว้ากันไกลมาแทงเข้าที่หลังเขาหนึ่งครั้ง

จากนั้นก็แย่งกันไกลจากภรรยาแล้วแทงกลับไป

ไม่หายโมโหไปหยิบมีดทำครัวที่อยู่หลังตู้

เล่าบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เพิ่งจะรู้จักและคบหากันได้หกเดือนรู้

สาเหตุหลักก็มาจากฝ่ายชายชอบเมา

ไปขโมยสายไฟมาจุดไฟเผาเอาทองแดงไปขายแล้วครับ

จนทำให้ทั้งคู่เนี่ยนะครับก็มีปากเสียงกันมาตลอด
วันเกิดเหตุนายธินกรจุดไฟเผา

แล้วก็มาจุดเตาอ้างโล่จะทำกับข้าว
แล้วยังใช้พัดลมเป่าควันไฟ

เพื่อนบ้านทนไม่ไหวมาเตือนเมีย
มาเตือนนางสาวชะอุ้มจนทำให้ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกัน

สายไฟเนี่ยจนชาวบ้านก็ทนไม่ไหว

มีเด็กเล็กห้าเดือนสามขวบแปดขวบ

นางสาวชะอุ้มภรรยา

บอกให้สามีเนี่ยนะอย่าทำแบบนี้

ก็มักจะไปยกมือไหว้ขอโทษขอโทษนะที่ทำให้เดือดร้อนอะไรแบบนี้
ยืนยันว่าไม่เคยบอกว่าให้มากราบเท้าขอโทษนะครับ
สำหรับลูกสาวอายุสิบหกปีของนางสาวชะอุ้มล่ะนะฮะที่ตายไปแล้วเนี่ย
ตำรวจตอนนี้พาไปที่สถานสงเคราะห์เด็กชั่วคราวนะครับ
รอญาติมารับไปอยู่ด้วยแต่ศพของนางสาวชะอุ้มสิ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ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
คือบางทีทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ผัวซื้อส้มมาจากที่นึง เมียซื้อส้มมาจากที่นึง
ยังทะเลาะกันได้เลยว่าส้มของเธอซื้อมาไม่ดีของฉันดีกว่า
นี่ไงเรื่องแค่นี้ก็ทะเลาะกันและที่สำคัญนะครับค่ะ
ใครด่าก็ด่าได้ใครด่าก็ด่าไปเถอะ
แต่ถ้าคนใกล้ชิดนอนข้างกันแล้วบางทีใช้คำพูดรุนแรงเนี่ย

ฝากไว้ผัวกับเมียนะครับในฐานะที่ผมมีประสบการณ์เออ

อยากจะบอกว่าโสดนะคะ ประมาณนั้นครับ
ลิ้นกับฟันค่ะคุณผู้ชมปกตินะคะเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ
ทำความเข้าใจกันในความต่างนะคะ